คุณผู้ชมคะเปิดศึกกลางถนนค่ะระหว่างคนขับมินิบัสกับเจ้าหน้าที่ของขนส่งมวลชนกรุงเทพประเด็นก็คือเหมือนกับจะไปเคลียร์ว่ามินิบัสเนี่ย
จอดรถขวางถนนแต่เคลียร์กันไม่ได้จนกลายเป็นทะเลาะกันเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

เบียบรถมินิบัสจอด
แล้วไม่ถึงเหตุเชี่ยว
แต่ทางมินิบัสไม่พอใจบอกอยู่แถวนี้มาสองปีแล้ว
ทำไมรถของทางองค์การจอดได้ทำไมมินิบัสจอดไม่ได้
นี่ค่ะคนถ่ายคลิปก็เหมือนกับพยายามจะห้ามแหละให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็น
อารมณ์โมโหเขามากันแบบโอ้โหมาเต็มมากวิทย์จะวางมวยนะคะ
ก็มีการผลักเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
หมวกหลุดเลยมีจังหวะหนึ่งแต่สุดท้ายก็แยกย้ายกัน
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเมื่อไหร่จะหมดไปสักทีอันทภาณคลองเมือง

แล้วใส่เพลงมาให้แบบแม่ไม้มวยไทยมาเลยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคนไทยด้วยกันคุยดีดีกว่านะคะ
อย่ามีปัญหากันเลยแล้วนี่ก็มันเป็นสถานที่แบบพื้นที่สาธารณะไงฮะ
คุณจะมาทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
แต่ไหนมันก็เป็นคลิปแชร์ในโซเชียลกันแล้วเนี่ย

ใช่ค่ะว่าเรื่องของการจอดแช่จอดอะไรนี่มันยังไงเนี่ย
โดยเฉพาะที่มินิบัสเขาบอกใช่ไหมทำไมมินิบัสจอดไม่ได้
รถเจ้าหน้าที่จอดได้ จะได้ชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้จอด

หรือเขาจอดเขามีกฎมีอะไรยังไงก็จะได้รู้กัน